ของหลวงปู่ฤทธิเดชหน่อยก็แล้วกัน

เมื่อวานนี้ทางสำนักพุทธของจังหวัดเพชรบูรณ

ไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่ฤทธิเดช

หลวงปู่รับกิจนิมนต์มาที่กรุงเทพ

สำนักสงฆ์พุทธนิมิตตัง

ลูกศิษย์บอกหลวงปู่ไม่ขอพูดอะไรแล้วนะ

ขอเอาไว้ว่าห้ามมันไม่เหมาะสม

พระอุปชาที่เคยบวชให้ก็มา

แต่มันก็อาบัตินั่นแหละเป็นพระก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ลักษณะแบบแสดงอวดอุตริแสดงอิทธิฤทธิอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวต้องปลงอาบัติกันค่ะวันนี้หลวงปู่เนี่ย
ลูกศิษย์บอกไม่พูดแล้วนะฮะหลวงปู่ก็ไม่ขอพูดอะไรแล้วนะครับ
แต่เราได้คุยกับหลวงปู่ฤทธิเดช ได้คุยเพราะอะไร
หลวงปู่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
แต่นี่คือบรรยากาศของเช้าวันนี้ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณครินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็ยังมีชาวบ้านมีลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมานะฮะ
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางเจ้าคณะอำเภอศรีเทพที่เพชรบูรณ์เมื่อวานนี้คณะสงฆ์ด้วยสำนักพุทธด้วย
ลงพื้นที่มาเอาเอกสารข้อบังคับมติคณะสงฆ์ มาให้เซ็นรับทราบอีกครั้งหนึ่ง
นะหลังจากเมื่อวานมาแล้วไม่เจอนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องรอฟังเรื่องผลการสอบสวนของคณะสงฆ์ในเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วต้องไปทำพิธีปลงอาบัติด้วยเพื่อให้การครองสมณเพศเนี่ย
เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ นี่ฮะนี่คือหนังสือฉบับนี้นะครับ
หลวงปู่ฤทธิเดชนะฮะ วันนี้มาอยู่ที่กุฏินะครับ
ก็ตามที่ท่านทราบข่าวนะคลิปที่โอ้โหถูกเผยแพร่ไปทั่ว
เคี้ยวใบมะขามใช่ไหม แล้วก็เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ ใช่ค่ะ
พูดออกมานี่ เป็นพญาต่อ อ่า ค่ะ
บางคนก็ดูเอ๊ะใช่ต่อหรือเปล่า หรือจะเป็นแตนหรือจะเป็นตัวคล้ายๆต่อหรือจะอะไรยังไง
แต่ถ้าเป็นต่อจริงโอ้โหมันไม่ต่อย ปากหลวงปู่หมดแล้วเหรอ
หลายคนบอกว่าแต่ถ้า เอาเหล็กในออก มันก็เป็นไปได้นะ ทำไมเยอะขนาดนี้พวดเดียวเลยอะ
มันก็ต้องไปต่อยใครมาแล้วแล้วไปจับมาอย่างนี้เหรอแต่หลวงปู่ท่านยืนยันท่านเสกมาจริง
ใช่ไหมลูกศิษย์หลายคนก็เชื่อใช่ไหมฮะว่าท่านเสกออกมาจริงก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้หลวงปู่ฤทธิเดชบอกว่านอกจากจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็จะไม่ส่งไม่เสกอะไรแล้วนะ
เสกใบมะขามเป็นพญาต่ออะไรก็จะไม่ทำแล้วนะฮะเรื่องของการทำเครื่องรางของขลังอะไรต่าง
นาก็งดแล้วนะครับ วันนี้หลังจากที่ทั้งลูกศิษย์แล้วก็หลวงปู่ฤทธิเดชกลับมาที่ที่สำนักสงฆ์
แล้วยืนยันว่าจะไม่ให้ข่าวอะไรแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะเรื่องคลิปที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย
เราก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเราก็เลยอยากจะคุยกับหลวงปู่นะ
ก็เลยติดต่อไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจะขอพูดคุยด้วยนะ
คือหลวงปู่บอกว่าตอนนี้ลูกศิษย์บอกอายุก็มากแล้วท่านก็ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น
จากนี้ไปเนี่ยขอทำแค่กิจของสงฆ์เพียงอย่างเดียว เดี๋ยวฟังลูกศิษย์ก่อนก็แล้วกัน
นะ ทางสำนักก็ไม่รู้ด้วยว่าเจตนาของคนที่ลงคลิปไปเนี่ยมัน
ไปทำอะไรหรือยังไงที่ไม่ดีอะไรกับหลวงพ่อเพราะทางสำนักก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน
เราก็เลยต่อสายนะโทรศัพท์ไปขออนุญาตท่านเจ้าคณะอำเภอให้นะ
หลวงปู่ฤทธิเดชจะได้สบายใจเราอยากจะเอานะไหนจะไม่พูดไม่อะไรแล้วก็แล้วแต่แล้วจะไม่เสกอะไรแล้วเนี่ย
ถามความในใจกันหน่อยไม่ต้องคุยเรื่องเสกเรื่องอะไรก็ได้นะท่านเจ้าคณะอำเภอท่านก็อนุญาตนะครับ
ท่านเจ้าคณะอำเภออนุญาตเรียบร้อยทางหลวงปู่ฤทธิเดชก็เลยยอมให้สัมภาษณ์กับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
แต่บอกขอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะโยม หลวงปู่บอกก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ปล่อยวางกับกระแสสังคมนะโดยเฉพาะผู้ที่กล่าวหาว่าอวดอุตริ ยืนยันว่าหลังจากนี้จะยุติการเสกองค์พญาต่อการปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆ
จะไม่ทำแล้วนะเพราะมันเป็นการประพฤติผิดวินัยสงฆ์
แต่ลูกศิษย์ทั้งหลายยังสามารถเดินทางมาทำบุญ มาถวายสังขทานนะมาสวดมนต์ที่สำนักสงฆ์ที่นี่ได้
เดี๋ยวฟังนะฮะที่หลวงปู่ฤทธิเดชพูดเอาไว้
ไม่ผิดวินัยของสงฆ์ อัตมาช่วยทำทำให้ได้
ถ้าจะมากิจนิมนต์ไปหรือว่าจะให้เสกวัตถุต่าง

ถ้าลูกศิษย์ศรัทธาก็ขอเดินทางมาได้ ยินดีต้อนรับ
ถ้าจะมาให้ทำโน่นทำนี่อัตมาไม่เอา
เลิกทำบอกหยุดหยุดหยุดไปก่อนเลยหยุดหยุดไปก่อน
จะมาเอาแสนนึงต้องมาไหมฮะ ไม่ให้
ไม่ให้แล้ว ไม่ทำ

เพราะว่าสัจจะคือสัจจะ

ตอนนี้ก็ปล่อยเขาแล้วแต่เขาจะทำกรรมใดใครทำ บุคคลนั้นก็รับผลกรรมเอง เพราะ
จิตใจของเขาไม่บริสุทธิ์ก็แล้วแต่ตัวของเขามันไม่
เราขออนุญาตท่านเจ้าคณะอำเภอให้หลวงปู่เลยสบายใจเจ้าคณะอำเภออนุญาต
ให้คุยได้ บอกอย่าว่าแต่แสนเลยคุณเขมสอนท่านผู้ชม ล้านหนึ่งก็ไม่เอา ก็รับปากไว้แล้วอะสัจจะก็คือต้องเป็นสัจจะ จะมาเช่าบูชามาขอ
พญาต่ออะไรจะถวายล้านก็ไม่เอานะฮะ
นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ฤทธิเดชบอกนะครับ
ส่วนที่สำนักสงฆ์พุทธนิมิตตังวันนี้ก็ยังมีผู้ที่เดินทางมา
ไหว้นะมาทำบุญที่นี่อย่างต่อเนื่อง
หลายคนเขาบอกเขาก็เชื่อมั่นเขาก็ศรัทธาหลวงปู่ฤทธิเดชอะ

เขาบอกว่าเขาก็อยากมาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง

ส่วนเรื่องที่ว่าจะจริงไม่จริงเขาบอกเขาไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้น

หูให้ครับ ครับผม คือเราคิดอยากจะมาลองหรือว่าอยากมาเห็น ไม่ครับไม่ครับผมอยากเห็นตัวต่อ ครับแต่ไม่เคยอยากมาลองก็อะไรสักอย่าง อยากเห็นตัวต่อ แต่วันนี้ไม่ให้หลวงปู่ทำให้ดู ไม่กล้าครับ แกบอก
ว่าไม่งดงดเป่าหัวแล้วก็สบายจิตใจดีครับ
มันอยู่ที่คนที่เชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ

ผมก็คิดว่าศรัทธาผมพูดยังขนลุกอยู่เลยครับเนี่ย
เป่าหัวให้สบายใจท่านบอกให้อยากได้อะไรให้อธิษฐานเอา
แล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อมันก็อยู่ที่เรา
อย่างเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างเราก็ตัดสินท่านไม่ได้

แต่มันก็อยู่ที่เราที่ที่จะศรัทธาท่าน
อ่านี่วันนี้ผู้ที่เดินทางมานี่ไม่มีนะฮะ ค่ะ
พญาต่ออะไรก็อย่างที่หลวงปู่เขายืนยัน

ไม่รู้ตอนเป่าตัวต่ออะไรหลุดออกมาหรือเปล่า
นี่คุณคลินบอกไม่มีไม่มีนะท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ

พื้นที่บ้านมดินแดงตำบลคลองกระจัง
อำเภอศรีเทพที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ก็ไม่ได้มีใครที่จะเข้ามา
ทำบุญอะไรที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่ฤทธิเดชนะ

พญาต่อเสกเสกอะไรพวกนั้นนะครับ
แล้วก็บอกว่าสำนักสงฆ์ของหลวงปู่ฤทธิเดชเนี่ย
ตั้งมาสักสิบปีแล้วนะ
บางคนเขาบอกเขาซื้อที่อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีสำนักสงฆ์เนี่ยที่มาซื้อที่แล้วก็อยู่ใกล้กัน
ก็กลายเป็นว่าก็ต้องเจอคนที่มาเข้าเข้าออกออกอะ

เป็นคนต่างถิ่นที่ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยฮะ
การส่งการเสกจะเดินทางมามากกว่า

กำแพงที่ติดรั้วบ้านผมเนี่ยคือเขาทำกำแพงใหญ่
ผมว่าอ้าวคุณจะมาทำได้ไงที่ผม
ผมให้ทางคุณทำมาหากินเนี่ยก็บุญหัวกะลาหัวคุณเท่าไหร่แล้ว
แต่คุณจะมาถืออภิษฎได้คือเผาศอก
อันนี้อีกมุมหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเขาอ้างกับเราแล้วเล่าให้ฟังนะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินเข้าออกแล้วมันติดอยู่กับสำนักสงฆ์ของหลวงปู่เขา

แต่เขาบอกว่าก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลุกที่กัน